คุณผู้ชมคะจากต้นกาแฟพระราชทานในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่ทดลองปลูกบนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่กว่า สี่สิบห้า ปี
ปัจจุบันได้สร้างรายได้ให้กับชาวเขา
และเป็นกาแฟที่มีทุกบ้านในขณะนี้ค่ะ
ต้นกาแฟพระราชทานจำนวน สองร้อย ต้น
ที่บ้านหนองหล่มหมู่ที่ ยี่สิบสอง ตำบลบ้านหลวง
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่แรก
ที่ให้ชาวเขาทดลองปลูกกาแฟแทนฝิ่น
นายพยูอายุ เจ็ดสิบห้า ปี อดีตผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้น
ได้นำกาแฟทดลองปลูกพระราชทาน
มาปลูกที่บ้านของตัวเองครั้งแรกเมื่อปี สองพัน
ผ่านไป สาม ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม
และทอดพระเนธผลการปลูกกาแฟ
ซึ่งต้องเสด็จพระราชดำเนินเดินเท้าผ่านสามม่อนดอย
จากดอยอังกาหรือดอยอินทนนท์เข้ามายังหมู่บ้านแห่งนี้
เนื่องจากสมัยนั้นยังไม่มีเส้นทางรถ

นายพยูเล่าว่าครั้งนั้นได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นครั้งแรก
พระองค์ได้ทอดพระเนตรต้นกาแฟที่มีเมล็ดเป็นต้นกาแฟที่สมบูรณ์
ซึ่งถือว่าการทดลองปลูกกาแฟประสบผลสำเร็จ
ต่อมาได้มีโอกาสเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอีกครั้ง

ครั้งนั้นพระองค์มีพระราชปฏิสันธารเรื่องความเป็นอยู่

โดยในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเป็นห่วงเรื่องน้ำและเรื่องที่ดิน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ชาวบ้านบ้านหนองลมจนถึงทุกวันนี้
เพราะทุกคนดำเนินรอยตามพระราชดำรัส
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยทำการเกษตรและใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ดูแลต้นกาแฟพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จนออกเมล็ดให้ทุกคนนำไปขยายเพาะพันธุ์
ทำให้ทุกบ้านมีอาชีพมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ